เรื่องนี้นะคะยังคงเป็นเหตุที่ต้องตามหาตัวผู้ก่อเหตุอยู่

ที่ไปเสียชีวิตอยู่ที่โรงแรมย่านอุดมศุกร์

ชื่อนายสเวลินพแยหรือนายเจนซี่อายุยี่สิบเอ็ดปีได้
อีกคนนึงชาวแคมรูนนายจอนแอคเบอร์อายุสี่สิบปี
สองคนนี้เนี่ยกลายเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมนายซูเชียงเฉินอายุ สี่สิบแปด ปี
เสียชีวิตอยู่ในโรงแรมนะคะที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ก็ไปฝากขังที่สารอาญาพระขนงข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทีนี้คุณผู้ชมแม้ว่ามันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาก็ตาม
แต่กลายเป็นว่ามันมีความคืบหน้าล่าสุดเพราะเมียของนายจรที่เป็นชาวแคเมอรูน
เจ้าตัวออกมาบอกแบบนี้ยืนยันว่าสามีนั้นแค่รู้จักกับคนตาย
และสามีไม่มีเอี่ยวกับการฆ่าชายชาวไต้หวัน
เมียของนายจรบอกว่าอะไรบอกว่ามีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งผู้ชาย
ไม่รู้ผู้ชายหรือผู้หญิงแต่พูดคำว่าคนคนนี้เป็นชาววานูวาตู
เป็นคนแนะนำให้รู้จักให้สามีของเธอไปรู้จักกับทางด้านของคนตาย
แล้วทุกครั้งที่ผู้ตายมาประเทศไทยจะมีการนัดกินข้าวกันด้วยนี่เมียนายจรบอกนะ มูลเหตุจูงใจเมียของนายจ ครับ
ว่าผู้ตายเนี่ยมีการโกงเงินมีการโกงเงินของชาวชายชาววานูวาตูแล้วทำให้สามีเธอเนี่ยถูกจ้างวานให้ไปเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ย
วันเกิดเหตุตัวชาววานูวาตูเนี่ยเป็นคนโทรเรียกสามีของเธอ
ก็คือในจรให้ไปที่ชั้นห้าของโรงแรมนัดแนะกันนะคะแล้วก็มีการเปิดประตูห้องเอาไว้
เกลี่ยกันได้หรือเปล่าสำเร็จไหมแต่ได้ยินเสียงดังโหวกเวกโวยวายจากปลายสาย
วกกลับมาที่โรงแรมแล้วก็เห็นผู้ต้องสงสัยที่บอกว่าเป็นชาววานูวาตูคนนี้
แล้วก็นายเจนซี่ชาวเมียนมา ร่วมกันทำร้ายและเอาสเปรย์พริกไทยฉีดหน้าของชายชาวไต้หวัน
ต่างหากที่พยายามช่วยเหลือและเอามือไปบังหน้าผู้ตาย
แต่ตอนนั้นสามีบอกว่ายังไม่เห็นนะว่ามีการมัดมือมัดเท้า
เธอเชื่อว่าสามีของเธอนะคะที่เป็นชาวแคมรูนนายจร
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนเพราะไม่ได้มีความขัดแย้งกันกับคนตาย
แต่ความคืบหน้าทางคดีนะคะคุณผู้ชมตำรวจบอกว่า
ผู้ต้องสงสัยที่ถูก เอ่ยอ้างถึงที่เป็นเป็นชาววานูวาตูคนนี้
หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างประสานกับตำรวจสากลนะคะ
ช่วยตามตัวส่วนหญิงชาวไทยที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ย
ตำรวจขอหมายจับกับศาลอาญาพระโขนงในข้อหาร่วมกันฆ่าโดยเจตนาแล้วค่ะ